ข่าวนี้ผมทั้งสงสาร ทั้งเวทนาทั้งเห็นใจหลายอารมณ์มาก อืม

พี่สาวอายุแปดสิบสองน้องชายอายุเจ็ดสิบสามอยู่ด้วยกัน
พี่สาว แปดสิบสอง ก็นึกว่าน้องชาย เจ็ดสิบสาม เนี่ยป่วยนอน
เช็ดตัวเช็ดไป เช็ดไปเช็ดไป ดูแล
เสียชีวิตมาสามวันแล้วท่านไม่รู้
เพราะว่าพี่สาว แปดสิบสอง เนี่ยเป็นอัลไซเมอร์ด้วย
คุณผู้ชมดูข่าวนี้นะดูข่าวนี้ให้จบ
เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในซอยพุทธบูชา สี่สิบสี่ แยกย่อย
ซอยที่ สิบเอ็ด ถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร
เป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นจุดที่พบศพอยู่ชั้นล่างของตัวบ้านเลย
เจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านนะครับพบร่างผู้เสียชีวิตคือนายสมชาติ
วิสิทธิพักดีกุลอายุเจ็ดสิบสามปีอยู่ในสภาพบวมอืดแล้ว
นอนอยู่บนโซฟาคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
คุณผู้ชมลองนึกภาพ ในบ้านพบนางสาววันธนาอายุ แปดสิบสอง ปี
พี่สาวแท้ของผู้เสียชีวิตนั่นแหละท่านนี้ครับแต่ท่านเป็นอัลไซเมอร์
นอนอยู่บนเตียงข้างศพนี่แหละ

ครั้งแรกที่อาสาสมัครกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบในบ้าน
น้องชายน้องชายม่านอนหลับอยู่
แกเอาผ้าห่มสีขาวมาคลุมร่างน้องชายเอาไว้เพราะกลัวยุงจะกัด
ยุงจะกัดน้องชายและยังเอาผ้าเช็ดตัวให้น้องชายตลอด
วันที่ผ่านมาครับ อาม่าเล่าบอกว่านักข่าว น้องชายอาม่าหลับอะ
หลับมาสามวันแล้วนี่ม่าคอยเช็ดตัวนะ
แต่คืนนี้คนมาเยอะเนี่ยมากก็เลยเอาผ้ามาห่มให้น้องครับคุณผู้ชมครับ
เขาว่างั้น คนที่มาบ้านหลังนี้บ่อยที่สุดคือพี่สรศักดิ์
ชินมาอายุสี่สิบสี่ปีเล่าบอกว่า
ผมมาส่งของที่บ้านหลังนี้นะ
เพราะอาม่าสั่งของประจำน้ำแข็งนะ
ทุกครั้งที่มาถึงอาม่าจะนั่งรอที่เก้าอี้หน้าบ้าน

วันนั้นที่มาส่งของปั๊บ

ม่ากินอะไรอะ

ม่าไม่น่าจะนอนแล้วนะ

น้องอาม่าป่วยหลับอยู่
คุณผู้ชมเขาเดินเข้าไปดูสภาพศพบวมอืด
แต่อาม่ายังเช็ดตัวให้อยู่เลย
โอ้โหเข้าใจอารมณ์ผมอย่างที่ผมบอกว่าข่าวนี้มันสุด
ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับให้มาตรวจสอบ
นี่แหละฮะเบื้องต้นจากการตรวจสอบผู้เสียชีวิตไม่พบบาดแผลตามร่างกาย
ในบ้านก็ไม่มีร่องรอยนะครับการต่อสู้หรือถูกลื้อค้น
ก็เลยมอบร่างผู้เสียชีวิตให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับญาติที่ได้ดูข่าวนี้
มาดูอาม่าต่อนะฮะอาม่าเป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ